ก่อนที่จะมีการโหวตก็ยอมรับว่า

นอกจากนี้ประธานสาพันธ์
ผลออกมาแบบนี้ก็แสดงความยินดีและพร้อม

ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตครับ
เจ้าชายอารีจากจอแดนก็บอกสั้นเหมือนกันนะครับว่า

นี่คือระบบประชาธิปไตยและหวังว่า

ความเห็นจากชาติสมาชิกต่างนะครับ
เขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่ผลการแข่งขัน
ต้องการผลแพ้ชนะแต่ทุกอย่างเกิดขึ้น

และให้เกิดการยอมรับ
ส่วนเรื่องของการที่มีการโจมตี

ก็อยากให้แก้โดยเร็วเพราะว่ายุคนี้